พาไปดูเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันหน่อยค่ะ
แรงงานชาวพม่าสองคนค่ะนั่งซดเหล้ากันเลย
เมื่อวานเป็นวันหยุดค่ะสดได้ที่จนเมาค่ะ
พอเมาเสร็จปุ๊บขาดสติเถียงกันเถียงกันไปเถียงกันมา
ไปคว้ามีดนะคะมาแทงเพื่อน
สุดท้ายเพื่อนตายค่ะแล้วตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ยืนมอบตัวกับตำรวจส่วนนี้เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่เกิดเหตุนะคะ
หลังจากที่กู้ภัยได้รับแจ้งก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ
พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่สุดท้ายไม่ไหวนะคะ
เพราะว่าคนที่ถูกแทงไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เหตุการณ์จุดเกิดเหตุเกิดขึ้นที่ห้องเช่าไม่มีเลขที่
ที่บ้านหนองสำโรงตำบลหนองเฮียงอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
ตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่พยายามยื้อชีวิตนะคะ
สุดท้ายคนบาดเจ็บไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพนัฐนิคม
ทีนี้ตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะไปพบมีดทำครัว
เปื้อนเลือดยาวสักประมาณหกนิ้วตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
แล้วพบมือมีดเพื่อนของผู้ตายนั่นแหละค่ะ
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
นั่งอยู่บริเวณหน้าห้องเช่าในสภาพเมาแอเลยค่ะ
พูดจาไม่รู้เรื่องวกไปวนมาตำรวจเขาก็เลยควบคุมตัว
ทีนี้จากการสอบสวนสอบปากคำก็ทราบแบบนี้นะคะ
ทั้งคู่เป็นเพื่อนกันเพื่อนร่วมงานพักอาศัยอยู่ห้องเดียวกันค่ะ
พักด้วยกันเนี่ยมานานแล้วนะ ก็น่าจะรู้นิสัยใจคอกันนะ
แต่เมื่อวานนี้เป็นวันหยุดทั้งคู่นั่งดื่มสุราด้วยกัน
ตั้งแต่หัวค่ำจนเมาได้ที่เมาได้ที่เสร็จปุ๊บเถียงกันค่ะ
สักพักหนึ่งไม่มีใครยอมใครเอาล่ะในเมื่อไม่มีใครยอมใครอย่างนี้
ให้มีดเป็นกรรมการตัดสินอีกฝ่ายหนึ่งไปเอามีดมานะคะ
แทงเพื่อนจนกระทั่งเพื่อนเสียชีวิต
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปที่สพพนัฐนิคม
เดี๋ยวรอให้อาการเมาหายน่าจะหายแล้วแหละ

ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ